มีรถพยาบาลนะคะที่ต้องส่งต่อผู้ป่วย
คือเป็นรถตู้ฉุกเฉินของโรงพยาบาลศรีประจันทร์
นำผู้ป่วยไปส่งต่ออีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ปรากฏว่ามีรถกระบะอยู่ดีก็กลับรถแบบตัดหน้ากระทันหัน
รถตู้ผู้ป่วยคือพุ่งชนแบบจังเลยอะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้เจ็ดคนนะคะ

โอ้โหเนี่ยเป็นภาพจากกล้องหน้ารถแล้วก็กล้องในรถด้วยนะคะ

แต่กระบะเนี้ยกลับรถอื้อหือ

จุดกลับรถบนถนนสามสี่ศูนย์มุ่งหน้าเข้าอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
กระบะนิสสันสีเขียวสภาพคือพังยับเลย
หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนนนะคะ

โอ้โหในรถมีเด็กอยู่ด้วยอะ ครับ
นายภัยรัฐคงสุขีอายุห้าสิบสามเป็นคนขับ
ลูกสาวอยู่ในรถสองคนคนหนึ่งห้าขวบคนหนึ่งสิบขวบ
ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะก็รีบส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถตู้ฉุกเฉินของโรงพยาบาลศรีประจันทร์
จอดอยู่ในสภาพที่ด้านหน้าเนี่ยพังยับ
อุปกรณ์การแพทย์กระจัดกระจาย
ในรถมีคนเจ็บห้าคนค่ะ
โชคดีที่ยังเจ็บแค่เล็กน้อยจากแรงกระแทก
กู้ภัยก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนขับรถตู้ฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีประจันทร์คือนายพิสิทธิ์

เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุก็คือ
เขาพาเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบ

เพื่อไปส่งต่อที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช

มีคนช่วยเหลือคนไข้แล้วก็มีตาของเด็กนั่งมาด้วย
มาถึงจุดนี้กระบะกลับรถแบบกระทันหัน

ทีนี้ฟังฝั่งกระบะบ้างนะครับ

เขาเพิ่งพาลูกสาวสองคนกลับจากซื้อของที่ห้าง

เขาบอกว่าเขาเห็นรถพยาบาลเปิดไฟฉุกเฉินมาแล้วนะ

คิดว่าน่าจะเลี้ยวพ้น
คิดว่าน่าจะเลี้ยวพ้นฮะ ค่ะ

มาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของคนขับรถแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องรอผลกันต่อนะครับว่าตกลงแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง